ข่าวแรกเลยนะคะก็เมื่อวานได้มีโอกาสนะคะ
ไปร่วมงานศพนะคะของคุณแม่ของพี่สรยุทธ์นะคะ
ที่วัดเทพศิรินทารามนะคะราชวรวิหารค่ะ
ก็บรรยากาศคือเมื่อวานเนี่ยเป็นคืนที่สองนะคะ
ก็มีคนมาเยอะมากน้องเชอรี่นะคะ
แล้วก็ศพของคุณแม่ของพี่สรยุทธ์นะคะ
อยู่ที่วัดเทพศิรินทราวาสนะคะสาระสิบค่ะ
โดยมีผู้บริหารนะคะแล้วก็ผู้จัดค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นพี่นิดอรพันธ์เมื่อสักครู่ที่เห็นภาพไปนะคะ
ผู้ประกาศข่าวค่ะก็มาร่วมไว้อะไรค่ะ
นักการเมืองก็มานะคะรวมไปถึงนะคะ
ก็มีศิลปินอย่างคุณนุ้ยสุจิลานะคะ

ก็มาร่วมงานด้วยนะคะตามภาพที่เห็นก็คือ
พี่ชูวิทย์มาด้วยนะคะ คือจริงๆแล้วคืนก่อนหน้านี้ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็จะมีศิลปินมาเยอะมากครับข้างนะคะ
โดยนะคะก็บรรยากาศงานก็

แล้วก็ได้เปิดใจนะคะกับบันเทิงไทยรัฐว่า
ตอนนี้ความรู้สึกเริ่มดีขึ้นแล้ว
แม้ยังเสียใจที่คุณแม่จากไปนะคะ
โอ้โหพี่ยุทธ์เขียนไว้ดีมากเรื่องบวชนะคะ

เลี้ยงลูกถึงสามคนด้วยกันแล้วก็
ก่อนหน้าที่พี่ยุทธ์จะมาเป็นนักข่าวเนี่ย
ครอบครัวก็ชีวิตมีความลำบากอยู่เหมือนกัน
คุณแม่ก็เห็นขายผลไม้ด้วย

จนวันหนึ่งที่ครอบครัวตัวเองสบายแล้วเนี่ย
อยากจะให้คุณแม่สบายคุณแม่ก็มาป่วยนั่นเองนะคะ
นะคะแล้วก็เป็นความปรารถนาของคุณแม่
ก่อนเสียชีวิตนะคะว่าอยากเห็นพี่ยุทธ์ได้บวช

ก็นี่แหละค่ะคุณแม่ก็เสียไปก่อนค่ะ
แล้วพี่ยุทธ์บอกว่าก็คือเลือกภาพสีสันที่จะลงไอจีค่ะ

แล้วก็ไม่อยากให้ทุกคนต้องมาเศร้าตามค่ะ
และต่อจากนี้นะคะก็จะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด

แล้วก็คุณสรยุทธ์นะคะก็ได้ฝากขอบคุณแฟนด้วย
ส่งกำลังใจให้ครอบครัวแล้วก็คุณแม่ที่ป่วยมาโดยตลอดค่ะ
โดยวันนี้นะคะก็จะมีการย้ายศพไปที่สาระหนึ่งค่ะ
เพื่อสถานที่ที่กว้างพอสำหรับการรองรับแขกนะคะ
แล้วก็จะมีพิธีสวดบำเพ็ญกุศลนะคะตามไทยจีนนี่แหละค่ะ
เพราะว่าพี่ยุทธ์ก็นามสกุลแซ่โลนามสกุลเก่านะคะก็เป็นคนจีนค่ะ
ก็จะมีงานเผาศพนะคะในวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด มิถุนายนที่จะถึงนี้นะคะ
ก็ทางบันเทิงไทยรัฐขอแสงความเสียใจด้วยนะคะ

ล้นสาราค่ะจนต้องย้ายสารา
นะคะ คุณแม่พี่สรยุทธ์ก็เสียด้วยอาการพาคินสันเทียม
ที่เจ็บป่วยออดแอดแบบนี้

แล้วก็เป็นกำลังใจกับครอบครัวของพี่สรยุทธ์ด้วยนะคะ